พอเราทานเสร็จแล้วแม่ค้าก็คิดเงินเราใช่ไหม

ไปดูแม่ค้าคนนี้แม่ค้าขายลูกชิ้น
เขามีเครื่องคิดเงินแบบไหนไปดูกันนะฮะ เออ เนี่ยฮะเห็นไหม โอ้โห นี่นี่ตอนแรกคุณสืบสกุลคุณสืบสกุลบอกว่าแม่ค้าขายลูกชิ้นมีเครื่องแบบนี้ดิฉัน

ถาดเงินออกมาตึ้ง อัตโนมือ บางคนบอกโอ้เครื่องคิดเงินล่องหนแต่ก็เป็นสีสันนะฮะที่ แม่ค้าคนนี้ทำให้ลูกค้าเขายิ้มได้นะฮะสมมติ เอาแม่ค้าเท่าไหร่เดี๋ยวนะขอคิดตังค์ก่อนตึ้งตึ้งตึ้งตึ้งตึ้ง ตึ้งตึ้ง ตึ้ง เออ ใช่นะฮะก็น่ารักดีนะฮะก็เอามาฝาก กันนะครับเพราะว่าใน TikTok ลิ้นชักเออลิ้นชักเงิน เออ อ๋อ แต่ ลีลาได้นะนิ้วต้องได้นิ้วต้องรัวมากเลยนะ เออ ค่ะ เนี่ย ชื่อว่าจุ๊กจุ๊กเนี่ยนะฮะหรือว่าจักจักเนี่ยนะฮะเขาเอามาลงไว้นะฮะ เออนะลองเข้าไปดู อืม
ได้แม่ค้าคนนี้เขาก็เรียกว่า ใช้ TikTok เนี่ยเป็นสื่อในการที่จะประชาสัมพันธ์ร้านลูกชิ้นของเธอด้วยนะ ฮะ ครับ ใช่ ค่ะให้ขายดีๆให้ขายเฮงๆนะคะ